เพราะว่ามารดาของผลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
ได้เสียชีวิตด้วยโรคไตและโรคชะลาในวัย เก้าสิบเก้า ปี
หลังจากที่รักษาตัวในโรงพยาบาลมานานหลายเดือนนะครับ
โดยนางสายสนีวงสุวรรณมารดาของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายยกรัฐมนตรีได้เสียชีวิตลงอย่างสงบ
ในวัย เก้าสิบเก้า ปีด้วยโรคไตและโรคชลา
เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีของคืนวันที่ แปด กันยายนนะครับ
หลังเข้ารับการรักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
นานหลายเดือนโดยพลเอกประวิทย์ได้ไปเยี่ยมมารดาเกือบทุกวันนะครับ
ทั้งนี้พิธีพระราชทานน้ำหลวงจะมีขึ้นในวันที่ สิบ กันยายน
และงานสวดพระอภิษฐรรมที่วัดโสมณัฐราชวรวิหาร
เป็นเวลา เจ็ด วัน ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบหก กันยายน
จากนั้นจะบรรจุศพเป็นเวลาหนึ่งร้อยวัน
ก่อนดำเนินการพิธีพระราชทานเพลิงต่อไปนะครับ
ทั้งนี้นางสายสนีสมรสกับพลตรีประเสริฐวงสุวรรณ

ซึ่งบีดาของผลเอกประวิทย์เสียชีวิตถึงแก่กรรมเมื่อปี สองพันห้าร้อย
โดยนางสายสนีแล้วก็พลตรีประเสริฐมีบุตรชายห้าคน
ก็คือผลเอกประวิทย์เป็นลูกชายคนโตนะครับ
พลเรือเอกสิทธวัฒน์วงสุวรรณสมาชิกวุฒิสภา
พลตำรวจเอกพัชรวาสวงสุวรรณ

นายพงพันธ์วงสุวรรณอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอน
แล้วก็นายพันพงศ์วงสุวรรณนะครับ
ทั้งนี้นายพันพงศ์น้องชายของพลเอกประวิทธิ
เคยให้สัมภาษณ์ถึงความผูกพันระหว่างพลเอกประวิทย์กับมารดา
บอกว่ามารดาพูดกับพี่ป้อมคำไหนคำนั้น
เขาจะเชื่อแม่หมดเพราะเขากระตันอยู่

ส่วนมากแม่มองอะไรก็จะถูกต้องโอกาสผิดน้อย
แม่สอนในความกระตันยูความซื่อสัตว์
ไม่เอารัฐเอาเปรียบคนอื่นรักพี่น้องเป็นเรื่องสำคัญนะครับ